มาดูอีกหนึ่งเรื่องความชอบเรื่องของการชอบสื่อโซเชียล
เล่นเฟซบุ๊กคนก็เลยจินตนาการกันเยอะ

ใช่คือเขาบอกว่าเอ้ยตายแล้วจะทำยังไงกับ account Facebook อะไร อย่างงี้มีเดี๋ยวก่อน
ตายแล้วยังจะเล่นได้เหรอคะประเด็นอยู่ตรงนี้
แต่มีคนก็มาตอบนะ บอกว่าเป็นเพจที่บอกว่าค่ะ

แล้วเป็นภาพแบบพี่มิวพี่มินเคยเห็นไหมคะ
ที่เอาไว้เผาส่งให้อาม่าอากง เป๊ก

เขาจินตนาการไปถึงกรุงรัตนโกศิลป
ว่าถ้าคนสมัยก่อนเล่นเฟซบุ๊กเขาจะคุยอะไรกัน
ใช่ คือเป็นการตั้งกระทู้บนเว็บไซต์พันทิปนะ คะ ค่ะ
ซึ่งจริงเป็นกระทู้ที่เก่าแล้ว สาม ปีมาแล้วแต่

ก็เป็นกระทู้ฮอตขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย
คอมเมนต์กันถล่มทลายเป็นสีสันประจำวันศุกร์ที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะ
หนุ่มคนนึงเขาตั้งคำถามน่าสนใจค่ะบอกว่า
ถ้าในสมัยกรุงศรีอยุธยา หรือรัตนโกสินทร์ตอนต้นมี เฟซบุ๊ก
ทุกคนว่าคนเขาจะโพสต์อะไรกันบ้างนะครับ
ซึ่งคำถามนี้เนี่ยก็มีคนขุดขึ้นมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
คอมเมนต์นี้บอกว่าถ้าสมัยนั้นมี Facebook เนี่ยนะ
อาจจะมีคนโพสต์ว่ากรุงศรีอาจจะแตกในเร็ววันนี้
เหตุไฉนพวกเจ้ามัวแต่มานั่งกดโปรดปรานกับสิ่งอัน หาสาระมิได้ อ๋อ
โปรดปราน ชอบอะ โปรด โปรดปราน
พอที่พี่มิวพูดเปิดมาว่าถ้าเป็นคนยุคกรุงรัตนโกสินทร์เล่น Facebook
สิ่งหนึ่งที่คิดในหัวเลย อยากดูภาษาที่เขาคุยกัน ค่ะ

จงช่วยกันกดเผยแพร่

แชร์กดแชร์เผยแพร่รู้ไหมคะ?

เผยแพร่รูปพวกพม่าเถิดอ้าวช่วยกัน

พม่ากำลังบุกกรุงแล้วใกล้แตกอย่ามัวแต่กดโปรดปรานมากดเผยแพร่กันเถอะ

อย่างบางรายนะคะก็มีการยกตัวอย่าง
การฝากร้านบอกว่าอาจจะมีแม่ค้าหัวใสหัวการค้าโพสต์ก็ได้นะ
มากพลูผสมคอลลาเจน

ตราอโยธยา Extra Whitening

เคี้ยวนุ่มเบาสบายฝีปาก
หมากปลูกอย่างดีบนที่นาท่านขุนสนอศรี
สมคอลลาเจนสกัดจากปลาตะเพียน
ว่ายทวนน้ำเจ้าพระยาเขาสายเยี่ยงฝรั่งมังเขาสายเยี่ยงฝรั่งมังค่า

คือแบบแต่ละภาษานี่เออ เก๋มาก

เก๋ มาก น่า รัก น่ารักนะคะ
ขณะที่บางคนก็บอกว่าถ้าในสมัยอดีตการ
มีโซเชียลอย่างพวก เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์

เนื่องจากสามารถส่งต่อข้อมูลได้อย่างฉับไว

โดนแฮ็ก พม่าอาจจะเห็นว่าตอนนี้ ใช่ไหมอาจจะ
เราได้เตรียมการฆ่าศึกอย่างไรบ้าง ถูก

นอกจากนี้มีสมาชิกเฟซบุ๊คอีกรายหนึ่ง

เป็นนุ่มดีกรีบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรเลยค่ะ

เหมือนหน้าเว็บไซต์เฟซบุ๊กในยุคกรุงรัตนโกศินทร์ออกมา
มีเหล่าคนดังต่างในอดีตนะคะ
โพสต์สถานะอัปเดตทุกก้าวความเคลื่อนไหว
โดยเจ้าตัวก็ระบุว่าวันนี้เห็นแชร์กันเยอะ
ว่าถ้ายุคต้นกรุงรัตนโกศิลป์มีเฟซบุ๊กแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง

ก็เรียกได้ว่าเป็นความสร้างสรรค์ของผู้ที่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงนะคะ
ทำให้โพสต์นี้เนี่ยมีคนแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง
มีคนเผยแพร่ค่ะเฟื่องระดา
แล้วโปรดปราน กี่ครั้ง และโปรดปราน ด้วย ค่ะ แล้วก็อย่าไปฝากร้านหมากพลูอะไรกันนะคะ โปรดปราน โปรดปรานต้องดูนะคะ
แต่ดีแล้วค่ะที่โซเชียลมียุคนี้เนี่ยยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไป